สภาพอากาศเหมาะมากเลยนะคะ

อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเสียงจะแหบเหมือนคุณโรสลินนะคะ
เอาทานวิตามินซีกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศหนาวกันแล้วนะคะ

ฝนที่มันลดลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาปลายสัปดาห์นี้นะคะ
ตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมโอเวอร์นี่ก่อนนะคะ
นี่คือภาพถ่ายณช่วงเวลานี้ค่ะ
จะเห็นว่าประเทศไทยเมฆน้อยมากเลยนะคะ
ลักษณะนี้แสดงว่าฝนในวันนี้น้อยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนลมหนาวยังคงพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากประเทศจีนนะคะ
ปกคลุมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะ

ลักษณะนี้หนาวเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ

เริ่มมีอากาศหนาวอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ
และรวมถึงตอนนี้ค่ะลมฝนประจำฤดูจากทะเลอันดามัน

ทำให้ลมหนาวมันค่อยขยับลงมาเรื่อย
ขยับเรื่อยลงมาแบบนี้นะคะ

อย่างที่ย้ำไปค่ะฝนจะกลับมาวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ทีนี้ตรวจสอบฝนเอาณวันนี้นะคะ

ฝนน้อยมากเลยค่ะลักษณะเป็นถี่สีเทาเนี่ยนะคะ

มาในช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชม
เขาจะมาที่บริเวณภาคตะวันออกเห็นไหม

ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเลยนะคะ
นี่คือเรื่องของฝนณวันนี้นะคะ

จะรู้สึกอากาศร้อนชื้นอยู่เล็กน้อยส่วนคลื่นค่ะ

ก็คลื่นสูงไม่เกินประมาณสองเมตรนี่แหละนี่แหละนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้ก็ยังโอเค
พอไปเที่ยวได้นะคะทะเลต่าง
แต่ทีนี้ช่วงนี้ค่ะ
เขาไปตรวจเจอหย่อมความกดอากาศต่ำ

ว่าเขาจะพัฒนาเป็นพายุได้หรือไม่อยู่แถวไหน

ตอนนี้อยู่แถวมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
ฝั่งขวาของประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์

แต่ทีนี้ต้องดูนะคะว่าลมหนาวที่พัดปกคลุมประเทศไทย
จะจัดการกับเจ้าพายุนี้อย่างไร
เข้าช่วงไหนหรือสลายตัวไปเลย
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินนะคะ

เขาบอกว่าเวลาฝนมาเกิดน้ำท่วมขังให้ระวังงู

ระวังลิงเด้อจ้าเด้อมหาสารคามเนี่ย
ฝูงลิงสมขุนสีทองแปดร้อยตัว
อบพยพจากป่าธรรมชาติหนีน้ำท่วมค่ะ
มาหาอาหารที่ด้านหน้าวรรณอุทยานโกสัมพี
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
หลังจากที่พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่
น้ำท่วมสูงเลย สองถึงห้า เมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานใช้เชือกผูกกับกำแพงศาลเจ้า

ที่เขาไต่ไปมานี่ไม่ใช่สายไฟนะเจ้าหน้าที่ทำให้เขา
แต่ก็เตือนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ

เขาบอกระวังรถยนต์และระวังทรัพย์สิน
เพราะลิงมักจะกัดและดึงชิ้นส่วนรถยนต์
ลิงที่นี่ฟันแข็งแรงจริง

ยางกระจกขอบประตูชิ้นส่วนได้รับความเสียหาย

ตรวจสอบเรื่องของการสร้างสะพานไม้ข้ามน้ำท่วมกันหน่อย

พระสงฆ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัส
มันท่วมสูงอะค่ะเจ้าอาวาสวัดคลองว่า
นำชาวบ้านยกตักไม้ยกแคร่ไม้ไผ่เอามาต่อกัน
เป็นสะพานข้ามน้ำชั่วคราวเท่านั้นนะคะ

เพื่อให้พระได้ออกไปบินทบาท
และให้ชาวบ้านได้เดินเข้าวัดไปทำบุญ
ใกล้แล้วไงใกล้เทศกาลออกพรรษาแล้วนะคะ

ตำบลบ้านขามตำบลหนองโดนตำบลกุฎน้ำใส

แต่ยังคงมีน้ำบางส่วนที่ไหลจากอ่างเก็บน้ำห้วยทราย
และอ่างเก็บน้ำลำคันฉู
ล้นสปิลเวย์ค่ะมาสมทบกับลำน้ำสาขา
ไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนอยู่แล้วตอนนี้ค่ะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังแบบนี้นะคะ

ลมหนาวกำลังจะเข้ามาและจะเริ่มมาเมื่อไหร่
จะเริ่มมาช่วงปลายเดือนนี้
กรมอุตุนิยมเขาบอกนะคะเดี๋ยวรอประกาศนิดนึงนะคะส่วน